เชื่อว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามีคนตื่นเช้าหลายคนนะคะ
หนึ่ง ในนั้นอาจจะเป็นคุณอรัชพรกับคุณทัศนัยด้วยครับ
เปิดให้ไทยรวมทั้งประเทศอีก สิบห้า ประเทศในเอเชีย

เปิดให้ สิบห้า ประเทศในเอเชียซึ่งรวมถึงไทย

นายไทม์เชื้อสถาปนสิรินักวิชาการด้านสื่อบอกว่า
ก็ต้องพิจารณาหลายเรื่องนะคะอย่างเรื่องความปลอดภัย
ซึ่งอาจจะมีรถแล้วก็คนพลุกพลาด
หรืออาจจะเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการซื้อขายไอเทมอุปกรณ์ต่างๆในเกม
ดังนั้นผู้เล่นหรือพ่อแม่เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยค่ะ
พาลูกออกไปเที่ยวไปทำกิจกรรมนอกบ้านกันดีกว่าค่ะ